โอ้นานมาก
ปีตอนนี้น้องก็ต้องออกมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วล่ะ

เรียกว่าเติบโตแจ้งเกิดจากช่องสาม

เมื่อก่อนหยาดกับพิงกี้เขาจะคู่กันมาใช่ไหม อะ
พิงกี้เนี่ยเริ่มจากช่องสามแต่ไปโตที่ช่องเจ็ด
อย่างหยาดเนี่ยเริ่มจากช่องเจ็ด แต่ไปโตที่ช่อง อ่า

หลายคนก็แบบเออคุ้นว่าช่องสามเนอะ
งานนี้หยาดทิพย์ก็เลยบอกว่าทำไมถึงตัดสินใจไม่ต่อสัญญา

เป็นผู้ที่มีพระคุณจริงโอกาสเป็นที่แรกที่ให้เราเป็นนางเอกด้วย
พอวันนี้มันผ่านมาสิบแปดปีแล้วนานมาก
แล้วหยาดก็อยู่กับช่องมาเป็นเวลาที่ยาวนานมาก
แล้วก็ด้วยอะไรหลายอย่างเนี่ยที่ทำให้รู้สึกว่าเราโตแล้วเนี่ย
อีกอย่างหยาดก็ได้อยากประสบการณ์คืออยากจะร่วมงานกับหลายช่อง
มีโอกาสที่จะกลับมาเล่นช่องสามอีกไหม
ยายก็บอกว่าคุยกับทางผู้ใหญ่ช่องสามแล้วยินดีรับใช้เสมอ
พอเราตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเนี่ยเขาก็มียื่นข้อเสนออะไรพิเศษไหม

ของการเซ็นสัญญากันแต่หยาดขออนุญาตไม่พูดแล้วกัน
เพราะหยาดก็ไม่อยากจะพูดถึงผู้ใหญ่ทางช่องอะไรยังไงเท่าไหร่
ว่าอย่างนี้หยาดก็เป็นเรื่องของส่วนตัวหยาด
นักแสดงอิสระสบายใจมากกว่าหรือเปล่า
คือหยาดก็เพิ่งเป็นอิสระได้ไม่กี่วันก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหยาดก็ยังไม่รู้ว่าการทำงานข้างนอกมันเป็นยังไง

ตอนนี้ขอเป็นนักแสดงอิสระก่อนดีกว่า
แต่ก็มีคนทาบทามมาเยอะก็มีบ้าง

ไม่เอามาเล่นล่ะ
ก็เป็นอิสระแล้วไงคุณแม่ น้องสวยด้วย

เดี๋ยวเขามาเขาจะมาเป็นแขกรับเชิญฉันอยู่

ครับ ก็ให้เขาเล่นเป็นเรื่องเป็นราว เขาเขาน่าจะไปเล่นละครช่องคุณแม่นะ เหรอมามา พวกมึงเนี่ยนะ อาจจะยังไม่มีบทอาจจะยังไม่มีบทที่เหมาะสม คือฉันเจอมึงเนี่ยกูจะเจอมึงเนี่ยกูไม่รู้จะขุดหาคำพูดไหนมาด่ามึง แองจี้ เอาคุณแม่ ก็ตอนนี้
บางช่องเขาอะทุกทุกทุกช่องไม่มีละครหมดมีบาง
ช่องนั้นที่มีละครอยู่ถูกไหมครับคุณแม่ แล้วละครที่อะก็เรียก
ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วมีข่าวตลอดทุกอาทิตย์ก็ควรจะไปเล่นช่องนั้น นี่
ไปเล่นละคร ยายเล่นกับคุณไอ้ใหม่ไหมคะ

เอาหน้าฉันตึงกว่านะ

พระเอกดังวิกน้อยสีครับคุณผู้ชมครับ

ซบช่องสีฟ้าครับแต่สวรรค์ล่มปากอ่าว
เมื่อถูกปฏิเสธมานั่นเองฮะ

สำหรับพระเอกนะครับผมคนนี้เลยยอมกลับลำ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพระเอกดังของวิกน้อยสีเตรียมขยับขยาย
หวังย้ายช่องไปชบไปซบช่องสีฟ้าครับ
แต่สวรรค์ล่มปากอ่าวเมื่อถูกช่องสีฟ้าปฏิเสธกลับมา

หนูจะรู้ได้ยังไงอะช่องสีฟ้าหนูยังไม่รู้เลยช่องไหนเนี่ย
สีฟ้าคือช่องอะไร ใช่ช่องสีฟ้าก็เป็นช่องที่มันเราสามารถ
อีบ้า ช่องช่องน้อยสีอะเดี๋ยวนี้มันมีช่องทีวีเยอะขึ้น

สีน้ำเงินสีฟ้าเหมือนกันแต่เขาเป็นน้ำเงินเทา

สีเขียวพี่มีทีวีสีฟ้าเนอะ
แสดงว่าเขาจะไปหา ช่องไหนสรุปคนคนนี้เขาจะไปหาช่องไหน ใช่

รู้แล้วเขาอยากเขาอยากเป็นพระเอกช่องมากสีเขาเลยไปหาสีเพิ่ม
ตะกะอะไรของมึงอะ
ตะกะอะไรตะกะตอแหลนะแองจี้
ไม่แต่คนนี้เนี่ยเขาเคยอยู่ช่องน้อยสีมาก่อนเหรอ

แล้วอยู่มาเขาก็แบบว่าหมดสัญญาหมดสัญญาเขาก็จะไปช่องมากสี

ไม่หมดแต่ว่ามันคิดว่าน่าจะหมด
เหมือนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดาราบางคนเขาไม่รอให้หมดไงเขาจะไปดิวก่อน

ไปดิวแล้วว่าได้ค่าตัวเจ็ดหลักแปดหลักละครต่อตอนขอแสนอัพนะ
อ่าตกลงไหมถ้าตกลงก็ไปเลย

นะครับผมตรงนี้นะฮะด้วยเหตุผลทั้งมวลครับ
งานนี้ก็เลยต้องกลับมาซบที่บ้านเก่าไปก่อนครับ
รอหมดสัญญาแล้วเดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ว่าต้องรอดูว่าสัญญาทางช่องเก่าเนี่ยจะต่อสัญญาหรือว่าปล่อยให้ลอยแพร่ครับ

เรีย เออเขียนสิเขียนสิแล้วเดี๋ยวเพิ่มบางคนก็ออกเสียง เออ

เขาอาจจะเดินเพ่นผ้านแถวตึกใต้ตึกคุณแม่นะ

นี่ผู้ชายใต้ตึกมีไหมคะ มีไหม

วันนี้ Netflix อะ Netflix ก็จะมี

เขาบอกว่าตอนหนึ่งอะบางทีได้เท่ากับเล่นละครไทยได้เรื่องหนึ่งอะ โห

เอาที่ไหนนะ เพราะว่า เพราะว่าจะ ที่ราวบันได หรือจะเสียศูนย์
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเสียสาวเนี่ยนะ เล่นแล้วเขาไม่อินไม่เชื่อ

แองจี้ตบปาก เขียนสิเขียนเขียนสิ
ลิเดียเร็วๆกินขนมแล้ว
เมื่อกี้ตอนเบรกคุณแม่พูดดีว่าเป็นคนนั้นคน
นะนี่นะพอแบบว่าไม่มีการเขียนแล้วไม่มีอุ้ยอุ้ยนะ
ประเดี๋ยวนะโทรศัพท์ฉันเนี่ยนะก็จะวิ่งมาเยอะมากเลยว่าใครเหรอ

แม่บอกซะหน่อยเป็นวิทยาธารให้กับคนดู
ไปนี้เฉลย ดิฉันกินขนมหนุ่มกัญชัยอยู่อะ

นี่รู้หรือยังว่าตรงนี้จะไม่มีการเขียนอะไรเลย

หลุดออกมาจากปากเธอเลยหลุดออกมา

อ่านข่าวแล้วกินขนมได้ด้วยเหรอ?

ช่องอื่นเขาไล่ออกแล้ว ครับผม
เรื่องมีอยู่ว่าน้องเขาก็ท้องอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะนางก็แบบว่าเคยปิดข่าวไว้นะตอน
ตอนที่ท้องยังไม่ครบสามเดือน
มันก็จะถือเป็นเคล็ดนะนะว่า
ไม่อยากที่จะบอกไม่อยากที่จะพูดไม่อยากที่จะอะไร

พอสามเดือนไปแล้วก็ยังไม่ได้พูดเลยนะว่า

นี่ขนาดท้องสองนะแล้วก็ท้องนางก็ใหญ่มาก
มันท้องสองไม่ใช่ท้องสาว

ก็คงจะแบบว่าได้รู้กันแล้วล่ะค่ะ

ไม่ต้องมารออะไรกันมากแล้วว่ะ

เฉลยเอาตอนหน้าห้องผ่าตัดเลย
โอเค คือนางก็จะไม่ตรวจก่อนใช่ไหม ไม่ไม่

แต่ว่าในลักษณะของการแบบว่าไม่บอกเพศว่าเป็นเพศอะไร

นี่ไม่ใช่ออกกำลังอย่างเดียวนะขึ้นคอนเสิร์ตอยู่จ้ะ
นางมีคิวไปจนถึงท้องตอนแปดเดือนเลย

เอ้ยไม่แข็งแรง ดูนางยกยกน้ำหนักสินางท้องก็ยังยกน้ำหนุ่งน้ำหนักของนางเป็นเข้าค่ายมวยไง เขาออกกำลังกายภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญเขาโอเคพี่ สามารถ สามารถใช่ไหม ได้สิได้
มีปัญหาไม่เคยมีเมียใช่ไหมเรา

น่าสงสาร น่าสงสารเนอะแล้วมีทำไมวะเมีย มีทำไม ทุกอย่างมันเอาไปหมดแล้ว อะไรนะฮะ มันตื่นเต้น ก็ไม่น่าถามแล้วมีทำไม
มันตื่นเต้นว่าวันไหนเขาจะจับได้ไง โอ๊ยไม่ไม่ใช่มันถึงได้อยู่ด้วยกัน อ๋อ
บ้าบอทีเดียวเชียว นิสัยเราเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะ เขาบอกว่ารู้แล้ว ค่ะคนนี้พี่มดก็รู้จักใครวะ
เขาก็ คุณ ใครอะคุณแม่คุณแม่ก็บอกไปเถอะ เมื่อกี้ตอนเบรกคุณแม่พูดเลยคนนั้นใช่ไหมแองจี้คนนั้นใช่ไหมโอ้ฉันรู้นะมันเลือกค่าตัวไปตอนนั้นสองสามแสนใครจะไปเอา นั่นไงเห็นไหมกูบอกแสนห้ามาเพิ่มเป็นสองสามแสนแล้ว เห็นไหมล่ะฉันบอกแสนเห็นไหมล่ะ ดูความตอนหลบตอนแหลของมันสิฉันพูดว่าแสนห้ามาบอกสองสามแสนแล้ว คุณแม่แสนห้าไม่ตื่นเต้น ตอนที่ตอนที่แบบว่าปิด
ตอนที่แบบว่าพักเบรกนะบอกว่าชอบชอบไปเกาหลีด้วยคนนี้ใช่ป่ะ

ชอบที่หันมาบอกเอาไปเกาหลีแล้วเหรอ คือ
เดี๋ยวกูซวย ชอบไปบ่อยๆอะ
เบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาแพนเค้กยืนหนึ่ง
บนรันเวย์นางยังเป็นนาง ไปเป็นนางแบบให้
ตอนนี้มีแฟชั่นโชว์ของคนไทยไปแสดง
ของเห็นพี่หมูอาซาว่าของโพองโพเอ็มไปเดินที่
ที่เซี่ยงไฮอันนี้ที่ซีอาน

โอเคช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ